มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนบายพาสมหาสิทธิโชค
่งหน้าไปที่บ้านเอื้ออาทรชุมชนบ้านน้อยนะคะที่นครพนมค่ะ
มีผู้ชายคนนึงจอดรถเคลียร์กับแฟนสาวครับที่กลับไปคืนดีกับสามีเก่าที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่เหมือนกับคุยกันไม่รู้เรื่อง แฟนสาวโทรไปหาแม่โทรไปหาพี่สาวให้มาเคลียร์หน่อย
ผู้ชายคนนี้โอ้โหเหมือนกับถึงขั้นโมโหกันนะคะถึงขั้นยิงกันเลยนะคะ
สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็ต้องมาควบคุมเหตุการณ์ตำรวจสภ.เมืองนครพนมมาตรวจสอบนะคะ
สภาพรถคือประตูฝั่งคนขับรวมถึงประตูฝั่งซ้ายเปิดอยู่นะคะ
มีผู้เสียชีวิตสามราย ปลอกกระสุนตกอยู่ห้าปลอก
ผู้เสียชีวิตรายแรกเป็นผู้หญิงค่ะนางเสาเอนามสมมุตินะคะคุณผู้ชมอายุ
นอนคว่ำหน้าอยู่ข้างประตูฝั่งคนขับ ถูกยิงที่หัวสองนัดค่ะครับ
ศพต่อมาก็เป็นผู้หญิงนะคะนางสาวบีนามสมมุติอายุยี่สิบห้าปีเป็นพี่ของนางสาวเอ
หงายอยู่ที่ประตูรถด้านซ้ายถูกยิงที่หัวนัดหนึ่ง
ศพที่สามเป็นผู้หญิงค่ะนางซีนามสมมุติอายุสี่สิบห้าเป็นแม่ของนางสาวเอและนางสาวบีค่ะ
หงายอยู่ริมทางเท้าถูกยิงที่หัวหนึ่งนัด
ศพนะคะแม่กับลูกอีกสองคน
นี่ค่ะ คนก่อเหตุเนี่ย ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปในตัวเมืองนครพนม
ตำรวจไปตามจับได้ นายนพดลอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ยึดปืนที่ก่อเหตุนะคะปืนเก้ามมหนึ่งกระบอก
ผู้ก่อเหตุรับสารภาพบอกแบบนี้ค่ะ
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยขับรถออกมาจากบ้านเช่าพร้อมกับนางสาวเอที่เป็นแฟนกัน
มาถึงที่เกิดเหตุจอดรถเคลียร์ปัญหาหัวใจ
เพราะไปเห็นว่านางสาวเอเนี่ยไปคุยกับแฟนเก่าทางเฟซบุ๊ก
ก็เลยเถียงกันอยู่ในรถนะคะนางสาวเอโทรเรียกแม่กับพี่สาวให้มาช่วยหน่อย
กับพี่สาวขี่รถจักรยานยนต์มาช่วยนะคะมากันสองคน
แล้วก็มาถึงประตูฝั่งซ้ายของรถกระบะค่ะ
พอมาถึงเหมือนกับพี่สาวก็มาโวยวายแล้วก็เอามือตบหน้าฝ่ายชาย
ฝ่ายชายบอกแบบนี้ตัวคนก่อเหตุอะบอกว่าเขาอ้างนะ
บอกว่าพี่สาวของแฟนเอามือตบหน้าผมก่อนทีนึง
แล้วก็เนี่ยผมโดนรุมด่าแฟนสาวก็อยู่แม่แฟนก็มาพี่สาวแฟนก็มา
มารุมด่าผมอยู่คนเดียว พยายามจะเอาตัวแฟนผมออกจากรถ
จังหวะนั้นนะคะโมโหอารมณ์ชั่ววูบก็เลยชักปืนออกมายิงค่ะครับ
ยิงพี่สาวกับแม่แฟนก่อนนะคะ แล้วก็ยิงแฟนสาวเป็นคนสุดท้าย
จากนั้นเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ที่แม่กับพี่สาวแฟนมา
ขี่รถจักรยานยนต์คันนั้นออกไปไปรับลูกสาวที่โรงเรียนค่ะ
แล้วก็ไปถูกตำรวจจับ นี่นะคะ นายนพดลเขาก็บอกว่า ครับ
สาเหตุมันเริ่มต้นจากความหึงหวงที่แฟนเขาจะกลับไปดีกับสามีเก่า
เพราะว่าเหมือนกับสามีเก่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
เขาอ้างว่าเป็นเรื่องของความหึงหวงทะเลาะกัน
แต่ทีนี้พอแม่กับพี่สาวแฟนมาช่วยแล้วเขาอ้างว่าเขาถูกด่า
เขาก็เลยยิงใส่เลยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
คือก่อนหน้านี้เมื่อสองปีก่อนแฟนสาวของเขาเนี่ยที่ชื่อว่านางสาวเอเนี่ยค่ะ
เคยมีสามีมีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นผู้ชายตอนนี้ห้าขวบ
ส่วนตัวเขาเนี่ยมีลูกกับภรรยาเก่าที่เลิกรากันไปแล้ว
เป็นลูกสาวอายุแปดขวบครับนางสาวเอเลิกกับแฟน
ไปทำงานที่พัทยาก็เลยมารู้จักกันคบกันได้ปีหนึ่ง
หลังจากนั้นก็ทะเลาะกันเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ทำร้ายร่างกาย
แฟนสาวก็หนีกลับไปอยู่บ้านที่นครพนม ต่อมาไปง้อขอคืนดี
ไปขอโทษพ่อกับแม่แฟนสาวขอให้มาอยู่ด้วยกันเถอะ
ก็กลับมาอยู่ด้วยกันที่บ้านเช่าอยู่ด้วยกันได้สักประมาณห้าหกเดือน
ตัวฝ่ายชายก็เอาลูกสาววัยแปดขวบมาเรียนที่นครพนมด้วยครับ
ทางแม่ยายรู้ข่าวว่าอดีตลูกเขยถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็เหมือนกับเรียกร้องค่าเลี้ยงดูลูกที่เป็นลูกติด
แต่ก็เพื่อความสบายใจก็ไม่คิดว่าก็ไว้ใจแฟนสาวอะ
ไม่คิดว่าแฟนสาวจะกลับไปคืนดีกับสามีเก่าที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่ไปมาเขาอ้างว่าไปจับได้ว่าไปแอบคุยกัน
ก็เลยโมโหทะเลาะกันแล้วมันก็เกิดเหตุนี้บานปลายมาเป็นแบบนี้
อืมอืมอืมอืม แล้วพี่ก็ไปตามไปเจอเขาอยู่ด้วยกันใช่ไหมเขาอยู่ที่ไหนร้านอาหารอยู่โรงแรมอยู่โรงแรม เขาเขาก็ว่าไงครับตอนนั้นนะ โรงแรมครับ ผมเจอเขาเดินลงมาจากโรงแรมเขาบอกอยู่คนละห้องเขา
พี่สาวไปด้วย อืม แฟนแฟนพี่สาวไปด้วย เขาบอกว่าจะถือเอรูปกัน อืม อืม ก็เลยอะก็ถามไปเลยแต่ไม่มีอะไรกันไม่เคยมีอะไรกัน อืม จนว่าเช้ามีบันทึกเนี่ยบันทึกที่เขาบันทึกเนี่ย
ผู้ก่อเหตุอ้างว่าไม่ได้มีเจตนาหนีค่ะ
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเป็นช่วงเวลาที่ลูกสาวเลิกเรียนพอดี

ขี่รถจักรยานยนต์ของคนที่ถูกยิงตายของแม่กับพี่สาวแฟนไปรับลูกก่อนเฉยเลย
นี่นะคะเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะหลังก่อเหตุเขาคิดจะฆ่าตัวตายตามด้วยซ้ำ ครับ
แต่นึกถึงลูกสาวก็เลยสุดท้ายยอมให้ตำรวจจับแล้วก็ขอรับโทษก็แล้วกัน
ก็เป็นการกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะ เพราะว่าเรื่องมูลเหตุเรื่องอดีตแฟนของ แฟนของเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง ใช่
จะกลับไปคืนดีอะไรหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าที่ผู้ต้องหาบอกก็คือเขามีเรื่องทำร้ายร่างกายฝ่ายผู้ตายมาตลอด อืม